มีการเกาะติดการแถลงข่าวสรุปสำนวนคดีการเสียชีวิตของดาราสาวชื่อดังคุณแตงโมนิดานั่นเอง
ผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีของเราตลอดทุกช่วงข่าวกันเลยค่ะ
เอาจริงเรื่องนี้มันเกิดมาพักใหญ่แล้วเราตามข่าวกันมาแน่นอน
มันมีหลายเรื่องที่คลางแคลงใจกันอยู่ค่ะ
มาดูปฏิกิริยาของพี่น้องคนในวงการบันเทิงกันหน่อย
หลังจากที่แหม่ฟังสรุปสำนวนคดีการเสียชีวิตกันไปนะฮะ
เมื่อวานนี้น้องสาวคนสนิทค่ะอย่างโมอามีนาเนี่ยเขาโพสต์ภาพนี้
เชื่อมั่นในความยุติธรรมเสมอ
มันจบนานแล้วที่จริงไม่ต้องมารอถึงวันนี้หรอก
พร้อมแคปชั่นอีกด้วยว่าจบข่าวแยกแฮช
ก็เท่านี้แหละสวัสดีวันอังคารตายจ่ายจบ
ขณะเดียวกันที่คุณหนิงปณิตาค่ะก็นำภาพที่
ทางด้านคุณแซนกับคุณกระติกนะคะถ่ายรูปคู่กันในรถเนี่ยภาพนี้เลย
คือภาพนี้เป็นภาพที่คุณแซนเขาโพสต์ข้อความเอาไว้
บอกว่าเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันเนอะ
ใครจะพูดถึงเรายังไงสุดท้ายความจริงจะปกป้องพวกเราเอง
เท่านั้นแหละคุณผู้ชมค่ะคนไปคอมเมนต์กันเยอะนะ
เพราะคุณแซนเองเขาก็บอกว่าเชิญคอมเมนต์ได้เลย
สะดวกคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยค่ะ ออกความคิดเห็นสะดวกคอมเมนต์เชิญได้เลยค่ะ
หนิงก็นำภาพนี้แหละค่ะมาโพสต์แล้วก็เขียนแคปชั่นบอกว่า
ดีใจด้วยนะคะตำรวจแถลงวันนี้ยิ้มออกแล้วเนอะ
เป็นกำลังใจให้เช่นกันว่าความจริงจะปกป้องเราเองบนโลกนี้
บางสิ่งอาจไม่ยุติธรรมแต่กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ

เท่านั้นแหละค่ะคุณแซนก็มาคอมเมนต์ตอบคุณหนิงด้วยบอกว่า

ทีนี้มันไม่จบคุณผู้ชมพี่หนิงก็เข้ามาตอบอีกบอกว่า

ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าอย่างไรมันคือกรรม
ผลของการกระทำไม่ว่าจะดีหรือชั่ว
ตามสนองผู้กระทำไม่มีใครหนีพ้น

คุณแซนเขาก็เข้ามาตอบอีกเหมือนกัน
บอกว่าเรื่องบาปกรรมเนี่ยทราบดีนะคะ
เพราะที่บ้านพาเข้าวัดปฏิบัติธรรมอยู่บ้าง
แต่ว่าจีกรรมที่พวกคุณสร้างเนี่ยย่อมส่งผลเช่นเดียวกัน
เธอก็คงรอแต่เวลาให้ความจริงปรากฏเหมือนกัน
และขออโหสิกรรมให้กับทุกคนที่มาด่าว่าเธอด้วย
แล้วก็แท็กไปที่หนิงปณิตา
คือพูดคุยเรื่องนี้กันมาตลอดในไลน์นะคะ
ดิฉันก็มีไลน์พูดคุยกันก็เหมือนพูดตรงก็เหมือนเพื่อนนี่แหละค่ะ
ซึ่งนะคะคุณหญิงก็บอกว่าถามคือถามกันอะเนาะว่า
ตกลงที่เขาส่งมาเนี่ยเธอคือว่าเขาแบบยังไงเขาซื่อหรือยังไงฉันก็
เพื่อนก็บอกว่าฉันว่าไม่นะอะไรอย่างนี้
เข้าไปคอมเมนต์ว่าเอ๊ะคุณแซนเขาแบบว่า
ไปตอบรับคุณหนิงแบบนี้เขาไม่รู้เหรอ
สมิงเขาตั้งใจจะสื่ออะไร หรือ ประชดหรือเปล่า นี่ไง
นี่ไงก็คุยกันตลอดกับหนิงอยู่นะคะ
แล้วนางก็อยู่กองละครอยู่แล้วมันร้อนตอนนี้ค่ะ
คือก็คุยกับนางตลอดอยู่นะคะว่ายังไงวะอะไรอย่างนี้คือคุยกัน
ซึ่งนะคะหลายคนก็ตามที่จะสัมภาษณ์คุณหญิงอยู่นะคะ
คุณหญิงบอกว่าเดี๋ยวถ่ายละครอยู่แป๊บนึงเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะคะ
ไม่ต้องให้เห็นชั้นไลน์เดี๋ยวมีคนแคปอีก

ไม่ต้องแคปนะคะคุณผู้ชมเพราะว่านี่เป็นเรื่องจริงนะคะ
แล้วก็มันไม่จบเท่านั้นนะคะเพราะว่าล่าสุดคุณสามีคุณจิน
ก็ออกมาโพสต์เช่นเดียวกันแต่เรานำเสนอไม่ได้นะคะ
ซึ่งคุณผู้ชมนะคะไม่ใช่แค่คุณหนิงปณิตาค่ะ
คุณพิงกี้สาวิกานะคะที่ก่อติดการแถลงข่าวเมื่อวานนี้
ก็โพสต์แบบนี้เลยค่ะบทสรุปคือ

ต้องแบบบทสรุปคือคืออะไร

เป็นคลิปน่ารักค่ะเบื้องหลังกองถ่าย
ที่เคยถ่ายละครร่วมกับแตงโมนี่แหละค่ะคุณผู้ชมนะคะ

ดูไปคิดถึงไปไม่ว่าเวลาจะผ่านไปเท่าไหร่

คือดูคลิปนี้สั้นนะคะแต่คิดถึงแตงโมเลย

เป็นภาพคุณแตงโมค่ะที่เป็นปกหนังสือไว้อะไรเนี่ยแหละค่ะ

คุณเบิร์ตโพสต์ภาพคู่กับแตงโมนี่แหละค่ะ

พร้อมกับโพสต์ไอจีสตอรี่นะคะเป็นรูปช่อดอกไม้นะคะ

ก่อนจะเขียนคำว่าอยู่ที่ภาพด้วยนะคะ

ความคิดถึงสุดหัวใจของคุณเบิร์ตที่มีต่อแตงโมนั่นเองค่ะ

คุณเบิร์ตตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะคะ

รู้แต่ว่าเบิร์ตคือคนดีที่พี่รู้จักนั่นเองนะคะ
ซึ่งจากการได้พูดคุยกับบรรดาคนที่เป็นเพื่อนของคุณแตงโม

ได้หาผลประโยชน์จากเรื่องนี้เลยว่าอย่างนั้นเถอะนะ